คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าโอเล่
ผัวโหดผัวซาดิตนะคะซ้อมเมียจนตาย
แล้วเอาเหล็กไปเสียบอวัยวะเพศของเมีย

เมื่อวานนี้ทางญาติเองได้มีการชาปนกิจ

ส่วนตัวโอเล่เองนะคะเดิมทีเดียว
คาดว่าเมื่อวานจะสามารถนำตัวไปฝากขังต่อสารได้
แต่ที่สุดแล้วพันธุ์ตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์
ผู้กำกับสนเพชรเกษมบอกว่า
ยังไม่สามารถนำตัวโอเล่ไปฝากขังต่อสารจังหวัดธัญบุรีธนบุรีได้
เนื่องจากผู้ต้องหายังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่โอเล่ก่อเหตุฆ่าคุณบุ๋มเสร็จ
ตัวเองก็ไปซดหยาบยาแล้วก็หวังฆ่าตัวตาย
แต่ว่าไม่ตายเนี่ยนะคะแพทย์บอกว่ายังไม่ระบุเวลาได้ยังไม่สามารถระบุเวลาได้
สำหรับการจะนำตัวไปฝากขัง
ระหว่างนี้ตำรวจจึงมีการจัดกำลังคอยเฝ้าผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากว่ากังวลว่าผู้ต้องหานั้นอาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
เพื่อหลบหนีความผิดนะคะ
เมื่อวานนี้พี่ชายของคุณบุ๋มเองก็ไปยื่นคัดค้านการประกันตัว
ในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วผู้กำกับเองก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ
เมื่อวานนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่งานชาปนกิจศพคุณบุ๋มด้วย
ไปพูดคุยกับคุณแม่ของคุณบุ๋มก็คือนางวรรณพรเกษมศักดิ์
ก็พูดถึงนายโอเล่นะคะที่ไม่ได้เดินทางมาขอขมาศพลูกสาว
บอกว่าดีแล้วแหละที่ไม่มาขอขมาศพเพราะว่าถ้ามาเนี่ยคงจะโดนรุมแน่
อีกหนึ่งประเด็นที่เมื่อวานนี้ที่คุณแม่ของคุณบุ๋มพูดถึงด้วย
กรณีแม่ของนายโอเล่ออกมาบอกว่าสาเหตุที่โอเล่ต้องตบตีน้องบุ๋ม
เพราะน้องบุ๋มก็คือจับได้ว่าประมาณสองเดือนก่อนที่จะลงมือ
บอกว่าบุ๋มไปทำงานไม่ดีก็คือลักษณะไปรับงานเป็นผู้หญิงอย่างว่า
ซึ่งเรื่องนี้คุณแม่ของน้องบุ๋มบอกว่าเขามองว่าเป็นการแก้ตัว
ก็ไม่มีใครรู้ความจริงว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงคนตายเนี่ยพูดอะไรไม่ได้
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนายโอเล่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าใคร
อยากให้มองกลับกันถ้าเกิดว่าน้องบุ๋มเนี่ยทำงานไม่ดีเป็นผู้หญิงไม่ดี
แล้ว ทำไมโอเล่ต้องโทรมาอ้อนวอนขอให้น้องบุ๋มเนี่ยกลับไปคบกับตัวเอง
เพราะฉะนั้นอยากให้นายโอเล่รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ซึ่งทางครอบครัวยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วก็อยากให้นายโอเล่รับโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตค่ะ แม่ก็เสียใจแต่ไม่รู้
สึกเสียใจ เขาเป็นคนใจร้ายโหดร้าย ไม่ต้องใส่ความหรอกคนมันก็ตายแล้วแม่อยากให้เขาได้รับ โทษ ได้รับกรรมที่เขาก็ทำไว้เขาก็รู้อยู่แก่ใจนะคนเราโตแล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอก
รู้อยู่แก่ใจทุกอย่าง ถ้าฆ่าได้แม่ก็ยังให้ประหารชีวิต อย่างเดียว
จะสู้ที่ถึงให้ถึงที่สุด เพราะไม่ให้ลูกตายฟรีหรอกค่ะ
ขณะที่พิธีชาปนกิจศพของคุณบุ๋มเมื่อเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ทั้งแม่น้าสาวแล้วก็ญาติสนิทต่างร้องห่มร้องไห้
บอกว่ารับไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ให้หลานไปดีอย่าอย่าอย่าแม่หลาน พอแล้วพี่เล็กกับพี่ดาวไปพาลงเลยพาลงพาลง ก็เสียใจด้วย นะครับ ค่ะ